คุณผู้ชมครับตอนนี้เราต้องไปตรวจสอบระดับน้ำในแม่น้ำน่านกันบ้างนะครับ
แล้วก็เขตเทศบาลของเมืองน่านเนี่ย
ตอนนี้ระดับน้ำเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะครับ
ติดตามการรายงานได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราครับเชิญครับ

บรรยากาศล่าสุดในขณะนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณตลาดเช้านะครับในเขตเทศบาลเมืองน่าน
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าในขณะนี้มีปริมาณน้ำท่วมขังอยู่บางพื้นที่เท่านั้นนะครับ
แล้วก็จุดนี้นะครับคือบริเวณที่เป็นตลาดเช้านะครับ
ซึ่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำน่านที่ไหลเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนรวมถึงย่านเศรษฐกิจก็คือย่านนี้นะครับ
แต่ว่าในวันนี้นะครับระดับน้ำนั้นก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นว่ายังไม่ลดลงทั้งหมดนั้นก็เนื่องจากว่าในแม่น้ำน่านนั้นยังคงมีปริมาณน้ำที่มากนะครับ
ทำให้การระบายลงสู่แม่น้ำน่านนั้นค่อนข้างที่จะทำได้ช้านะครับ
ส่วนบรรยากาศโดยรอบในขณะนี้นะครับก็จะพบว่ามีประชาชนจำนวนมากนั้น
ต่างก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มีประชาชนนะครับที่ออกมาทำความสะอาดบ้านเรือน
เพื่อที่จะใช้ชีวิตตามปกตินะครับแล้วก็ส่วนทางด้านฝั่งตรงข้ามกับที่ผมยืนเมื่อสักครู่นะครับ
ก็จะเป็นถนนที่ ทางพ่อค้าแม่ค้าใช้ขายของแทนพื้นที่ถนนเส้นเดิมนะครับ
ก็คือตรงบริเวณนี้นะครับเนื่องจากว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดแล้วก็น้ำเพิ่งลดลงนะครับ
แล้วก็บางส่วนนั้นก็พบว่าน้ำยังไม่ลดลงเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่ตลาดเช้าอย่างเช่นตลาดตั้งจิตนุสรนะครับในตอนนี้นะครับก็พบว่าระดับน้ำนั้นก็กำลังเริ่มที่จะลดลงเช่นเดียวกันนะครับ
หลังจากที่ถูกน้ำท่วมไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรเมื่อช่วงสองวันที่แล้วนะครับ
แล้วก็บรรยากาศ ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศของประชาชนชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองน่านนั้นได้ออกมาใช้ชีวิตกันตามปกตินะครับ
นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเป็นบรรยากาศในช่วงเช้าที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
ส่วนสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานั้นก็มีการสรุปตัวเลขความเสียหายนะครับ
ก็คือในอำเภอเมืองน่านนั้นมีจำนวน หก ตำบลนะครับ สิบสาม หมู่บ้าน เก้า ชุมชน มีผู้ได้รับผลกระทบ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือนนะครับ
แล้วก็อำเภอภูเพียงจำนวน ห้า ตำบล ยี่สิบสี่ หมู่บ้าน มีผู้ได้รับผลกระทบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือน
แล้วก็อำเภอเชียงกลางนะครับจำนวน สี่ ตำบล ยี่สิบสาม หมู่บ้าน มีผู้ได้รับผลกระทบจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือนนะครับ
ส่วนที่อำเภอทุ่งช้างนะครับมีจำนวนสามตำบลสิบสามหมู่บ้านมีผู้ได้รับผลกระทบสามร้อยครัวเรือน
และก็ที่อำเภอเวียงสานะครับ มีจำนวน เจ็ด ตำบล สิบหก หมู่บ้าน มีผู้ได้รับผลกระทบประมาณ สองพันสามสิบเก้า ครัวเรือนครับ
แล้วก็นี่นะครับคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านะครับ
ก็จะมาช่วยกันในการทำความสะอาดล้างบ้านเรือนรวมไปถึงถนนหนทางที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่เกิดขึ้นครับ
ก็ตลาดตั้งจิตนุสรนะครับก็ดีขึ้นนะสถานการณ์
เมื่อวันก่อนโอ้โหน้ำท่วมสูงเลยก็ต้องมีการอบพยพแล้วก็ขนของขึ้นที่สูงด้วยนะครับ
ระดับน้ำในแม่น้ำน่านตอนนี้ทรงตัวนะครับอยู่ที่ แปดจุดสามสาม เมตรนะครับ